ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศกความรักยังไม่มีจังหวะเริ่มรักใหม่
ปักหลังจะดีกว่าเจออุปสรรคขอให้หนักแน่นต่อไป
คนมีครอบครัวแม้จะมั่นคงดีแต่มีปัญหาเรื่องเวลา
ทำให้ห่างกันแบ่งเวลาให้กันบ้าง
สุขภาพระวังอันตรายจากเครื่องมือเครื่องใช้ในอาชีพ
วัตถุไวไฟของมีคมจะมีโรคหลอดลมอักเสบ
หวัดลงคอ ไอหอบ หวัดเรื้อรัง สายตาพร่ามัว ตาแดง
การเงินผลประโยชน์สวนทางกับปริมาณงานที่เพิ่มขึ้น
ต้องออกแรงลำบากถึงได้มาแต่ยังมีโชคลาภทางไกลเข้ามาจุนเจือบ้าง
แต่อย่าหาลาบด้วยการเสี่ยงไม่ควรให้ใครกู้ยืมเงินที่สำรองไว้
การงานจะเป็นปัญหาค่อนข้างหนักไปตลอดเดือน
ธุรกิจคงต้องสะดุดหยุดชะงักลงพบจุดจบตามการเวลา
มีข่าวสารที่ไม่น่ายินดีหรือทำให้ไม่สบายใจ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์